ก็บอกว่าตอนนี้ออกตามหาภาพจากกล้องวงจรปิด

ที่บอกว่าสำคัญคือภาพเหตุการณ์
วันที่ลูกสาวโดนรถกระบะคันหนึ่ง
ชนแล้วก็ทับร่างจนเสียชีวิต
เพราะว่าจนถึงขณะนี้คนที่ก่อเหตุก็ยังคงไม่เดินทางมาขอขมาศพ
แล้วก็บอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
มาร์คบีเวอร์อายุ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นน้องชายโอลิเวอร์บีเวอร์
ดารานักแสดงแล้วก็ผู้กำกับชื่อดัง

แบบมีคอกเหล็กอยู่ด้านหลัง
ที่เกาะเหตุเฉียวชนนางสาวอรณีเพ็งทรัพย์
อายุยี่สิบสามปีซึ่งเป็นลูกสาว
ขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ทับซ้ำจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณใกล้สี่แยกท่าสะอ้าน
ถนนจรรยานนท์หมู่เจ็ดตำบลท่าสะอ้าน
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
โดยคนที่ขับขี่รถกระบะได้จอดรถลงมาเพื่อดู
หลังจากนั้นก็เร่งเครื่องหลบหนีมุ่งหน้าไป
ออกถนนเทพรัตนะบางนาตราดกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง ค่ะ
นายมาร์คบอกแบบนี้บอกว่าลูกสาวเนี่ย
กำลังขับขี่รถไปทำธุระ
แต่ปรากฏว่าก็เกิดเสียหลักไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
ตีคู่กันมาแล้วก็ถูกรถกระบะคันดังกล่าว
ขับสวนมาสวนมาเฉียวแล้วก็ทับร่างจนเสียชีวิต
ก็เลยบอกว่าตอนนี้คนขับอยากให้คนขับเข้ามามอบตัว

เพราะว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ปรากฏตัวของคนขับรถกระบะคันดังกล่าวเลย
เดี๋ยวฟังเสียงมาร์คบีเวอร์กันหน่อยค่ะ ผมอยากขอให้คนชนมาขอขมาลูกผม
ผมไม่ได้ติดใจอะไรคุณหรอกแต่ผมอยากรู้ว่าทำไมคุณเหยียบแล้วคุณไม่จอด ดูลูกผมซะหน่อยนึง ถ้าคุณมีจิตสำนึก คุณโทรมาหาผมก็ได้ แล้วคุณเข้าไปขอขมากับผมส่วนตัว เพื่อนลูกผมภรรยาเก่าผมทุกคนจะไม่มีอยู่
มีคุณกับผมอยู่แค่สองคนในการขอขมา
ก็ชัดเจนนะคะว่าไม่ได้ติดใจเรื่องของค่าเสียหายอะไร
แต่ว่าอยากให้ไปขอขมาศพลูกสาว
โดยญาติค่ะได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดอุสภาราม
ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
แล้วก็นายมาร์คก็บอกว่าจะนำภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปตรวจสอบป้ายทะเบียนรถกระบะที่ก่อเหตุ
เพื่อนำไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอีกด้วย